คุณผู้ชมคะชรบุรณฮิรันนักผู้สร้างแรงบันดาลใจ
ที่คนตามในโลกโซเชียลหลายล้านคน

โอ้โหคนพูดถึงกันเยอะมากนะคะในช่วงสองสามสัปดาห์นี้ ครับ
แต่ว่าช้อนเขาก็ไม่ได้ออกมาตอบอะไรเลย
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเนี่ยค่ะเพิ่งจะออกมาโพสต์
ขอโทษพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะประเด็นสำคัญ
คนอยากฟังคำตอบก็คือเรื่องของการเปิดรับบริจาค
ใน สังคม ไทย ในช่วงที่ ผ่านมา ผมไม่ได้หลบหนีหายไปไหน แต่เวลาที่ผ่านผมมีเจตนาแสดงความบริสุทธิ์ใจ จึงได้รีบร้อนออกมาชี้แจงในโพสต์ใน Facebook ผมขออภัยในความไม่รอบคอบในการจัดการเงินบริจาคทั้งหมด ความละหลวมในการนำเสนอ เพื่อ ช่วยเหลือไฟ ป่าที่เชียงใหม่เดี๋ยวลองไป ฟังค่ะ
ชุดแรก สื่อสารไปตั้งแต่ยังไม่รวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วน ณ เวลานั้นผมไม่ได้อยู่บ้าน
และไม่ทันเช็กให้รอบคอบ จึงรีบให้ทีมงานสรุปยอด
เท่าที่มีใบเสร็จที่รวบรวมไว้และยืนยันได้ ณ เวลานั้น
โดยแจ้งในเพจไปว่ามียอดบริจาค แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบสาม สตางค์
แต่จริงๆยอดนั้นเป็นยอดที่รวบรวมจากใบเสร็จ
ซึ่งผมได้ใช้คำผิด ภายหลังเมื่อตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน
ก็พบว่ามียอดที่ใช้ไปตามใบเสร็จทั้งสิ้น

และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงรับบริจาคทั้งสิ้น

นี่ค่ะประเด็นก็คือช้อนบอกว่าเป็นเรื่อง
เข้าใจผิดนะคะเรื่องแรกก็คือที่ไปเปลี่ยนบัญชีรับบริจาค
จากตอนแรกที่ให้โอนเข้ามาที่กองทุนลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่
มาเป็นบัญชีชื่อตัวเองก็เพราะว่ามีการได้รับคำแนะนำ
ว่ามันจะคล่องตัวขึ้นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบัญชีนี้นะคะ
ซึ่งเป็นบัญชีที่เปิดไว้สำหรับลูกเพจที่ให้การสนับสนุนเปิดมานานแล้ว
มียอดคงค้างก่อนหน้านี้อยู่ประมาณเก้าหมื่นบาท
แล้วก็เคยชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามียอดเงินบริจาคแค่แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์
เขาบอกว่าที่เขาออกมาชี้แจงเนี่ยเหมือนกับเป็นการรีบชี้แจง
ก็เลยไปรวบรวมใหม่รวบรวมใบเสร็จอีกรอบ
เหมือนกับที่แถลงไปตัวเลขมันก็เลยยังไม่ครบ
พอมารวบรวมอย่างละเอียดมาเจอยอดตามใบเสร็จมันไม่ตรงกัน
ก็เป็นยอด เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ ครับ
และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงเวลาที่รับบริจาคทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยค่ะ
เป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท หนึ่ง สตางค์
เขาบอกตอนแรกรีบชี้แจงตัวเลขก็เลยยังไม่ตรง
บอกว่าพอรู้ว่ายอดเงินที่แท้จริงเป็นแบบนี้แล้วก็
รีบยื่นจดหมายถึงหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็บัญชีอื่นรวมทั้งใบเสร็จแล้วก็แสดงหลักฐานทั้งหมดกับเจ้าหน้าที่
เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้นำเงินส่วนใดไปใช้ในเรื่องส่วนตัว
แล้วก็ชี้แจงเรื่องระหว่างศึกษาไฟป่า
มีโรงพยาบาลขาดแคลนหน้ากากอนามัยร้องขออุปกรณ์มา
เรื่องนี้ก็เป็นความไม่รอบครอบที่ไม่ได้สื่อสารให้ผู้บริจาคทราบ
ก็เอาเงินช่วยเหลือตรงนั้นไปด้วยก็ขอแสดงความรับผิดชอบ
โดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ส่งมอบให้
ตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเรื่องไฟป่าต่อไป
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เมื่อสองกรกฎาคม
แต่ว่าทางเชียงใหม่ทางประหลัด จังหวัดที่เชียงใหม่ที่ตามหากันจะเจอไม่เจออย่างไร
เดี๋ยวต้องรอฟังว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เขาได้ตรวจสอบจริงหรือเปล่านะ
อันนี้ไม่รวมเรื่องส่วนตัวต่างที่ถูกเปิดเผยถูกบอกว่าเรื่องนั้นไม่จริงเรื่องนี้ไม่ถูกอะไรยังไงเนี่ย
เขาก็ต้องชี้แจงของเขาต่อไป ครับ หลายเรื่องค่ะ